อีสานไปกันเยอะคุณอุไรก็บอกว่าไปนอกสถานที่อย่างภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าเราจะพาไปภาคอีสานกันต่อเลย
ไปตอนนี้ด่วนเลยนะจ๊ะไปที่บ้านดิฉันเอง

ช่วงนี้เนี่ยฝนตกนะแต่ว่าก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวสวยอย่างผาหมออีแดง
รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
สวยงามขนาดไหนไปดูภาพเองดีกว่าจ้ะ
ไปกันถึงที่นี่ใครไปถึงแล้วต้องถ่ายภาพมุมนี้เลยนะคุณ
เนี่ยเขาจะมีรั้วเอาไว้แล้วก็มีหินที่เขียนว่าผาหมออีแดง

ถูกต้องคุณเนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นไหมมันโผล่ขึ้นมาแบบนี้เราเอาตัวเองไปบังในฉาก สวยมาก
เขาบอกฉากที่สวยที่สุดเนี่ยต้องมีตัวเราไปอยู่ตรงนั้น

ไปถ่ายรูปกันได้เลยที่จุดชมวิวผาหมออีแดง
ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
นี่ค่ะเราไปเก็บภาพบรรยากาศช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะ
คือในพื้นที่นั้นน่ะไม่ใช่ว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเท่านั้น

เพราะมันสวยงามจริงแล้วไปแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็สวยงามแตกต่างกัน
พอไปถึงเนี่ยค่ะเราจะเห็นทะเลหมอกแบบนี้โอ้โหสวยงามสุดลูกหูลูกตา
ช่วงนี้ทะเลหมอกสวยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะอย่างช่วงตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ย
เราก็จะเห็นตะวันเออมาอยู่ระหว่างก้อนเมฆเรียกได้ว่าเป็นตะวันขึ้นสามแผ่นดิน
แผ่นดินลาวกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทย
นี่สวยงามจริงเลยนะคะส่วนทะเลหมอกเนี่ยช่วงนี้
ก็เป็นภาพที่สวยงามเพราะว่ามันเกิดจากอากาศชื้นฝนมันตกนะคะ
แล้วก็มีแสงแดดนะมาทำให้มีความสวยงามมากขึ้นด้วย
แล้วก็อากาศเนี่ยเย็นสบายลมพัดเบา
โอ้โหฟินที่สุดเนี่ยไปถ่ายรูปแบบนี้นะคะ
แต่ยังไม่หมดนะใครไปที่นี่นะต้องไปดูที่นี่เลย
แกะสลักนูนต่ำเห็นไหมคุณ
เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าหาชมยากอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปี อุ้ย
แล้วก็มีสถูปคู่ค่ะเป็นโบราณสถานเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพัน ปีเหมือนกัน
ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ควรค่าแก่การศึกษาเรียนรู้
ใครไปก็ไปแวะที่นี่แหละนะลานฮับตะวัน

ไปถ่ายรูปกันค่ะบอกพี่กัดแล้วก็บอกการเข้าชมหน่อย
เพราะว่ามันก็จะมีค่าเข้าชมถูกมากเลย
เด็กเนี่ยสิบบาทนะผู้ใหญ่ยี่สิบบาทแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็
ถ้าเป็นเด็กก็ห้าสิบบาทผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท
ก็ไม่แพงนะ สบายให้เขาได้เอาไปบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยว
นี่โอ้โหเป็นภาพที่ย้อนแสง ซีลูเอท
แต่มันก็จะได้ภาพอีกมุมหนึ่งได้อีกหนึ่งอารมณ์ ใช่ค่ะ
สวยมากเลยนะคะคือจริงเวลาเราไปถ่ายภาพตรงพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างนี้
มันจะย้อนแสงอยู่แล้วปกติเราอาจจะต้องหามุมมองการถ่ายที่มันแบบว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ
แต่ว่ายังไงก็ได้ความประทับใจแน่นอนเพราะว่าจริงแล้วภาพถ่ายอะไรก็ไม่สวยงามเท่าภาพถ่ายจากสายตาของตัวเอง
ที่เราต้องไปมองในสถานที่จริง
เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ในความทรงจำได้ไปตลอดเลยนะคะไปทั้งตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นได้หมดเลย